ชาวเมืองคอนหรือว่าชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างหาที่สุดมิได้นะคะ
พระองค์เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมประสบกนิกรที่นี่จำนวนถึง สิบเจ็ด ครั้ง ทุกรอยพระบาทที่ประทับลงบนแผ่นดินเมืองนคร
ก็มีพระราชประสงค์ที่จะนำความผาสุกมาให้แก่ประสบกนิกรชาวไทยค่ะ สร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
สร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่ชาวประสบกนิกรมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ไปติดตามจากรายงานค่ะ
ตื่นตื่นตันใจ ไม่เคยเห็นพระองค์สดๆ เห็นในภาพ
ก็ ไอ้ ครูที่เขาไปคุยเขาก็บอกว่า ป้าทำใจ เฉยๆอย่าไปตื่นเต้นเวลาพระเสด็จมานั้น
ต้องทำใจ แบบว่าธรรมดานะ แต่เราก็อดตื่นอดตื่นเต้นไม่ได้นะ ไม่เคย
ไม่เคยเห็น คำบอกเล่าจากนางกิมเซียนสกุลคงอายุ เจ็ดสิบหก ปี
ชาวอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มีโอกาสรับธงลูกเสือชาวบ้าน
จากในหลวงรัชกาลที่เก้าที่วัดโคกเมน
ครั้งพระองค์เสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟพระที่นั่งทรงเททองหล่อพระประธานที่วัด
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แม้ครั้งนั้นจะไม่กล้ามองพระพักตร์
แต่ก็ได้รับรู้ถึงสายพระเนธอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา
บ่อยครั้งที่นางกิมเซียนและชาวบ้านที่เคยรับเสด็จจะมาที่วัดแห่งนี้
เดินไปที่พระพลาประทับ รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ที่ส่งเสด็จมา ซึ่งสมัยนั้นโดยรอบเป็นพื้นที่สีแดง
ชาวบ้านต้องอยู่กันอย่างระมัดระวังเพราะเกรงกลัวพวกคอมมิวนิสต์
รุนแรงรุนแรงรุนแรงรุนแรงอย่างเยอะ
ขนาดเจ้าหน้าที่ก็ถูกยิงถูกลอบวางระเบิด โดยตลอด
ช่วงนั้นในพื้นที่ ธุรกันดารจะผ่านเส้นทางเปลี่ยวๆไม่ได้
ไม่มีการกองกองกำลังจะไม่มี
แต่ว่าจะมีแนวร่วมเล็กๆน้อยๆก็เลยเอา น
โยบายก็เอาลูกเสือชาวบ้านมามาเป็น แนวร่วม
แล้วก็เป็นกำลังที่ต่อสู้กับคอมมิวนิสต์สมัยนั้น
ตระงานตาในอริยบทมอบธงลูกเสือชาวบ้านภายในวัด
ซึ่งมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีขนาดเท่าองค์จริง
โดยเจ้าอาวาสวัดขณะนั้นขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตสร้าง
เพื่อเป็นศูนย์ร่วมจิตใจของชาวบ้าน
และเมื่อมีกิจกรรมชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่นี่
เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
วันที่พระองค์เสด็จมาที่วัดพระบรมธาตุนครศรีธรรมราช
หรือวัดพระมหาธาตุวรวิหารคนมากนะครับ
เหตุเป็นเพราะว่าเป็นการเสด็จมาครั้งแรกของพระองค์ท่าน
พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
ในครั้งนั้นทั้งเยาวชนทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ข้าราชการนะครับ
เต็มไปหมดครับใน หาด ลานทรายแก้วนะครับ
ผมเองก็เป็นบุญหรือโชคดีนั่งอยู่ที่เสด็จพระราชดำเนินพอดีนะครับ
ทางเดินเนื่องจากเป็นเด็ก อายุเจ็ดขวบขณะนั้น
ทำให้ผมได้เห็นพระองค์อย่างชัดเจนและใกล้ชิดทั้งสองพระองค์ในครั้งนั้นนะครับ

พี่น้องชาวนครนี่ตื่นเต้น นะ
ผมว่าหลายคนคงเคยเห็นพระองค์เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกับผมนี่แหละครับ
หนึ่งในคำบอกเล่าจากนายสืบพงษ์ธรรมชาติ
ที่เคยรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

และเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
วันเสาร์ที่ สิบสี่ มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา

วันนั้นมีราศดรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจำนวนมาก
โดยพระองค์ได้พระราชทานผ้าแพร่
ซึ่งเป็นเสมือนภาพพระบทให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
นำไปห่มพระบรมธาตุตามประเพณีของชาวนครที่ถือปฏิบัติกันมา
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนิน
จังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวน สิบเจ็ด ครั้ง
ในจำนวนนี้เสด็จพระราชดำเนินวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร

นับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

ซึ่งทุกครั้งล้วนแต่มีพระราชประสงค์
เพื่อนำความผาสุขให้กับชาวบ้าน
และสร้างขวัญกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทั้งสิ้น
ทุกรอยพระบาทที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ประทับลงบนแผ่นดินเมืองนครศรีธรรมราช

แก่ประสบกนิกรมาจนถึงทุกวันนี้
ส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ในขณะนี้เราได้ใช้หลัก
หรือพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในเรื่องของใช้ในการปฏิบัติราชการ
ก็คือหลักหรือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ซึ่งในภาคในส่วนของการปฏิบัติได้นำไปใช้ในเรื่องของการ
บริหารราชการให้กับข้าราชการในองค์การบริหารจังหวัด
และในส่วนของพี่น้องประชาชน ได้นำไปใช้ในเรื่องของการ
พัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจตามแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
นั่นก็คืออบรมให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในแนวคิดในในปรัชญาดังกล่าวครับ
ซึ่งนำไปสู่ที่จะสร้างสังคม ให้น่าอยู่
และก็สังคมแห่งความยั่งยืนในอนาคตต่อไปครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย